ไปดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเออก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลนะคะ
หลังจากที่มีการโพสต์คลิปนะคะที่คุณครูตัดผมเด็กนักเรียนหญิงที่ยาวผิดระเบียบ
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากทีเดียววันนี้ไปฟังในมุมมองของคุณครูกันบ้างนะคะ
ที่มีการชี้แจงกับทางไทยรัฐนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพต้นเรื่องที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์
แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากทีเดียวนะคะบอกว่านักเรียนหญิงทำผิดกฎระเบียบ
แล้วก็ครูโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งของอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ
ก็ตัดผมอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะวันนี้ที่โรงเรียนนี้ก็มีหลายหน่วยงานมาประชุมกันนะคะ
ทั้ง เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะรองผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คุณครูที่อยู่ในภาพนะคะ
มีการชี้แจงและทำความเข้าใจค่ะโดยอธิบายอย่างนี้เขาบอกว่าภาพที่หลุดออกไปเนี่ย
โรงเรียนยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแต่เนื้อหาสาระของการนำเสนอ
ทางโรงเรียนบอกว่าถูกบิดเบือนจากความจริงที่ว่าครูทำโทษนักเรียนหญิงด้วยการตัดผม
เนื่องจากไว้ผมยาวอะมาฟังคำอธิบายว่าเป็นยังไงนะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นไปตามข้อตกลงของโรงเรียนที่มีทางเลือกให้สามทาง
สำหรับเด็กที่ทำผิดระเบียบการไว้ผมไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
สามข้อของเขาก็คือหนึ่งเลือกให้คุณครูแก้ไขทรงผมให้ อืม
สองให้ผู้ปกครองมารับกลับไปแก้ไขและสามถ้าไม่ต้องการทั้งสองข้อ
ให้เด็กเรียนออนไลน์ซึ่งทางโรงเรียนเขาจะจัดห้องเรียนไว้ให้
อะถ้าดูจากข้อตกลงที่ครูชี้แจงอันนี้ก็น่าจะอยู่ในหนึ่งในสาม
คือน้องยอมให้ตัด คือน้องให้ครูตัดให้แก้ไขทรงผมให้
แต่ครูบอกว่ากรณีนี้ไม่รู้เหตุผลของคนที่เอารูปไปโพสต์
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าคิดว่าครูเนี่ยทำโทษโดยการตัดผมนักเรียนเอง
ซึ่งการทำโทษนักเรียนเนี่ยโรงเรียนก็อธิบายบอกว่า
จะมีขั้นตอนต่างและผู้ปกครองจะต้องรับทราบก่อนทุกครั้ง
ซึ่งก็จะไปจบที่เรื่องการตัดคะแนนความประพฤติของเด็ก
กรณีนี้ถือว่าไม่ได้ทำโทษเด็กและเด็กก็ไม่ได้ถูกหักคะแนน
ครูที่ตัดผมบอกว่าตอนแรกก็น้อยใจนะที่ข่าวออกมาแบบนี้
เพราะครูมีความรู้สึกที่ดีกับเด็กคิดเสมือนว่าเป็นลูกหลาน
อยากจะขอให้สังคมเข้าใจกับเจตนาของครูและโรงเรียนด้วย
อันนี้ก็เป็นมุมของทางโรงเรียนที่อธิบายประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมาค่ะ
คือถ้ายุคผมยุคคุณวราพรโอ้ดูมันนานนะ
ก็คือ เป็นเรื่องขำนะ แบบนี้มันเป็นเรื่องขำๆทำไมต้องอ่าค่ะ
แต่เรื่องเดี๋ยวนี้เรื่องสิทธิของแต่ละคนมันเปลี่ยนไป
ยุคสมัยเปลี่ยนไปมันไม่ได้ขำแล้วนะครับ
เมื่อก่อนนี้ใครผมแหวกโดนครูตัดแน่เลย